คิดฮอดลูกทุ่งหมอลำสาวประยุกต์
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นราชินีเลยแม่บานเย็นรากแก่นค่ะ
ใจรอสักครู่นะคะเพราะว่าแม่บานเย็นเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวเราแล้วนะคะว่า
ถ่าแน่จักหน่อย ปีหน้าแม่มาแน่เด้อจ้า
นะคะเพราะว่าแม่เนี่ยค่ะเตรียมมาเสิร์งม่วนจอยนะคะ
แล้วก็เตรียมกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
คือตอนนี้นะคะแม่ก็อัปเดตนะคะว่า
โอ้โหมันปื่มอกปื่มใจคักแน่
คือลูกสาวสุธิรักคุณแคนดี้รากแก่นเนี่ยค่ะ

เป็นผลงานเพลงแบบคู่แม่ลูกเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าแฟนอดใจรอนิดนึงนะคะเพราะว่า
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระบวนการ
ปีหน้าฟ้าใหม่โอ้ยได้มาเสิร์งเสิร์งเสิร์ง
จังซี่แน่นอนนะคะเนื่องจากว่าปลายปีนะคะ

ขอไปเคาน์ดาวน์หน่อยนะคะเพราะว่าอยากไปต่างประเทศ
เพราะว่าต่างประเทศตอนปลายปีมันเย็นน่ะเนาะ
แม่ก็อยากจะไปแบบว่ามันตึงผิวน่ะ
มันสบายผิวนะคนอีสานไปแล้วมันแบบว่า
เหมือนได้ชาร์จแบตให้กับร่างกายของตัวเองเนี่ยค่ะ

บ่ต้องเป็นห่วงด้วยว่าแม่แบบจะร้องไม่ไหวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้แม่อยู่กับบ้านเนี่ยแม่ซ้อมด้วยนะคะ

สวยงามจริงนะคะแล้วว่าเพื่อเป็นการการันตีนะคะว่า
แม่บานเย็นยังร้องไหวค่ะก็เลยต้องโชว์ลูกคอสักเล็กน้อยค่ะ
อันนี้แค่สักเล็กน้อยนะคะจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่
แม้ว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจ้องจะขัดคงไม่เออ
ก็เป็นงานที่เรารักอะเนาะแล้วก็เราก็จะได้ ทำให้แฟนเพลงสมหวังหน่อย
จะได้ดูคุณแม่อีกแล้วคุณแม่ก็จะได้เหมือนกับว่าได้พบกันอะไรอย่างบ้าง
คือซ้อมเสียงซ้อมอะไรอยู่นะคะก็ไม่ได้ประมาทว่า
เออไม่เป็นไรเรานักร้องเก่าแล้วขึ้นเวทีเมื่อไหร่ก็ได้ไม่นะคะ
คุณแม่จะเป็นคนซ้อมเสียงซ้อมเพลงตลอดเลย เอาละค่ะ ถ้า ถ้าคุณแม่เปิดรับสมัครแบบว่าแดนเซอร์ หางเครื่อง อย่าลืมหนูเด้อแม่เด้อ หนู ก็ฟ้อนได้เหมือนกันนะคะ ซ้อมทุกวันเลย ยอด เลย ค่ะ เออ